แต่ว่ากลุ่มคนที่ไม่มีกำลังใจเลยและเสียกำลังใจด้วยเมื่อวานนี้

ใช่ค่ะเป็นพนักงานขององค์การค้าคุรุษภานะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะไปทำงานอยู่ดีได้รับหนังสือเลิกจ้าง
เป็นลักษณะของการเลิกจ้างแบบฟ้าผ่าเลยนะ
ใช้คำนี้ไม่ผิดเลยนะคะฟ้าผ่า
เพราะไปทำงานอยู่ดีอยู่ดีได้รับหนังสือมาบอกคุณถูกเลิกจ้าง
บางคนเนี่ยเป็นลมล้มพับเลยบางคนร้องกรี๊ดเลยด้วยความเสียใจ
ให้คุณผู้ชมดูภาพช่วงนี้ก่อนค่ะ

คือเสียใจมากแบบช็อกสุดขีดอะ
ทำงานมาเป็นยี่สิบปี จู่ถูกเลิกจ้างแบบกระทันหันแบบนี้นะคะ
นี่เป็นพนักงานค่ะที่หลังจากทราบข่าวว่า
การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ
และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสค.

เลิกจ้างพนักงานเยอะเลยนะ

มีผล หนึ่ง สิงหาคมนี้คือให้เวลาเตรียมตัว หนึ่ง เดือน
บางคนค่ะสภาพเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นควบคุมสติไม่อยู่

เพื่อนที่ร่วมชะตากรรมก็ต้องช่วยกันปลอบใจนะคะ
ส่วนเหตุผลครูรุษภาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะ
บอกว่าองค์การค้าเป็นองค์กรจัดหาผลประโยชน์ให้แก่สกสค.
มีหน้าที่บริการส่งเสริมระบบการศึกษาของชาติ
ตามที่สกสคมอบหมายมา
แต่ไปประสบภาวะขาดทุนมากกว่า สิบห้า ปี
จำเป็นต้องเลิกจ้างเพื่อปรับปรุงอัตรากำลังและผลประโยชน์ตอบแทน
ขององค์การค้าของสกสคให้สอดคล้องกับภารกิจ
ขณะที่พนักงานบางคนค่ะเขาก็ตั้งคำถาม
พนักงานผิดตรงไหนมันเกี่ยวกับพนักงานไหม
บอร์ดบริหารงานผิดพลาดเอง
จนเกิดการขาดทุนสะสม สิบห้า ปี
ทำไมต้องเลิกจ้างพนักงานฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
สิ้นเดือนนี้วันนี้เราหวังว่าเราจะได้เงิน
จะไปต่อชีวิตเราแต่เราไม่มีแล้วอะ

บางคนตอนนี้อาจจะคิดไปถึงขั้นฆ่าตัวตายแล้ว

สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตัดสินใจ
มันคุ้มกันแล้วเหรอกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คำว่าเป็นลม คำว่ากรีดร้องคำว่าร้องไห้

แต่ผลสูญเสียของการเสียชีวิตจากการกระทำ
จากการบริหารของพวกคุณเนี่ยมันถูกต้องแล้วเหรอ?
สำหรับพนักงานทั้งหมดที่ทำงานให้กับองค์การค้าคุรุษภา
ก็ต้องไปถามดูซิสหภาพมีความคิดเห็นอย่างไร
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันแบบนี้นะคะ
ประธานสหภาพแรงงานบอกว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
สหภาพแรงงานจะประชุมหาทางออกก็คือวันพรุ่งนี้สองกรกฎาคมนะคะ
หากต้องฟ้องศาลปกครองเพื่อให้คุ้มครองทุกคนบอกพร้อมจะสู้เลย เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คนค่ะ
นายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ต้องถึง
เพราะว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นการทำงานให้กับฝากฝั่งของรัฐบาลเองเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะคะ
หลังจากประชุมคอรมอลเสร็จเรียบร้อยค่ะ
นักข่าวยิงคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวว่า
ได้รับทราบเรื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่าจำเป็นต้องปรับโครงสร้างภายใน
เพื่อให้เหลืองบประมาณไปทำอย่างอื่น
แต่ก็ต้องเยียวยาคนที่ถูกเลิกจ้างด้วยฟังเสียงนายกค่ะ เอาอะไรมาพูดถ้าเราไม่ปรับมันก็อุ้ยอ้ายอยู่อย่างนี้แหละ นะเราต้องพยายามปรับลดงบประมาณบุคลากรภาครัฐลงไปให้ได้แต่ครั้นี้มันพร้อมหรือยังอะตรงไหนพร้อมได้ก็ทำก่อนเข้าใจไหม มันจะได้เหลืองบประมาณมาทำอย่างอื่นบ้างนะครับเพราะเห็นใจรัฐบาลพยายามทำทุกอย่างแต่มันต้องมีข้อขัดแย้งแน่นอน

นายประเสริฐบุญเรืองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า
พนักงานที่ถูกเลิกจ้างจะได้รับเงินเยียวยารายละ

ล้านบาทส่วนพนักงานที่เหลือเจ็ดสิบสี่คน
ขึ้นอยู่กับความสมัครใจว่าจะทำงานต่อไปหรือไม่

มันก็เงินมันก็ได้ก้อนหนึ่งแต่มันก็วันหนึ่งมันก็จะหมดไปอะนะ

ก่อนหน้านี้สภาพัฒน์สภาการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจแห่งชาติเนี่ย
เขาประเมินนะคะว่าวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คนจะตกงานถึงแปดล้านคนเลยนะถูกต้องครับนะฮะ